ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
โพสต์ข้อ ข้อเท็จ อะไรที่บิดเบือน

เราเรียกร้องในกระบวนความยุติธรรม
เราโพสต์ ในขั้นตอนที่เรากระทำมาทั้งหมดทุกอย่าง
แล้วก็จากทุกคนที่ให้มา
ค่ะ ก็พร้อมที่จะต่อสู้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอย้อนให้ฟังนิดเดียวนะคะ
คดีของพลทหารวิเชียนเผือกสมเนี่ย
จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อย
ที่เสียชีวิตคือมิถุนายนปีนั้นนะคะจากการถูกซ้อม
คือทำผิดนะคะระหว่างที่ตัวเองเป็นพลทหาร
ก็เกณฑ์ทหารเนี่ยนะคะแล้วก็ทำผิด
ทำผิดแล้วถูกลงโทษแต่ทีนี้พอถูกลงโทษเสร็จแล้ว
อาการหนักมากถึงขนาดต้องส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลเสร็จแล้วครอบครัวไม่ได้รู้จากต้นสังกัดนะคะ
รู้จากทางโรงพยาบาลโทรไปแจ้งคนในครอบครัว
คุณแม่นะคะโทรไปเช็คต้นสังกัดของลูกชาย
แล้วได้รับคำตอบว่า ลูกฝึกอยู่สบายดี
คุณแม่งงค่ะตัดสินใจไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็พบสภาพของลูกตัวเอง
ว่ามีสภาพที่คุณแม่เองก็ทำใจไม่ได้
และสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นมิถุนายน๕๔
แล้วก็มีการร้องร้องเรียนเรียกร้องความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
โดยคนที่นำเลยเนี่ยก็คือหลานสาวของผู้ตายนะคะ

ข่าวนี้เนี่ยดังมากนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่
แล้วก็มาดังเมื่อเวลามีฤดูการของการเกณฑ์อาหารอยู่เรื่อย

เหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่หลานสาวคนนี้โดนเนี่ยคือลูกต่อเนื่องค่ะ
เพราะว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องเอาตามข่าวนะคะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการตายของพลทหารวิเชียนเนี่ยสิบคน
คนไม่ได้มีข้อติดใจสงสัยอะไร
แต่มีอยู่หนึ่งคนที่มีการตั้งคำถามจากคนในครอบครัว
แล้วก็แม้แต่ตัวหลานสาวเองว่าเอ๊ะอีกหนึ่งคน
ซึ่งจะบอกว่ามียศสูงสุดในสิบคนนี้ก็ได้เนี่ยนะคะ
ทำไมถึงไม่โดนข้อกล่าวหานักในการร่วมกันกระทำ
อันนี้เป็นการตั้งคำถามแต่อาจจะเป็นตั้งข้อสังเกตเองนะคะอาจจะเป็นการกระทบกระทั่งกันได้หรือเปล่า
เพราะคนที่แจ้งความดำเนินคดีกับตัวหลานสาวของพลทหารวิเชียนคือท่านนี้นะคะ
วันนี้เราจะคุยกับสองท่านค่ะว่าไปโพสต์แบบไหน
ทำไมถึงไปลุกรานสิทธิของเขา
เขาแจ้งความเราว่าเราหมินเลยนะคะ
ท่านแรกค่ะสารสาวของพลทหารวิเชียนนะคะ
อีกหนึ่งคนค่ะเป็นคนที่ประกบเธอตลอดนะคะ
แล้วก็จะมีชื่ออยู่ในข่าวเป็นการตั้งข้อสังเกตจากทหารบางท่านด้วยนะคะ
ว่าเอ๊ะทำไมสองคนนี้มีความสัมพันธ์อะไรกัน
แล้วตัวเธอคนนี้เนี่ยมีเป็นคนที่โดนคดีความกับทหารอยู่ด้วยนะคะ
ทำไมถึงมาประสานกันตั้งใจจะดิสเครดิตของทหารหรือเปล่า
เป็นผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมนะคะคุณพรเพ็ญคงขจรเกียรติ

ฉันใช้เวลาตอนแรกพอสมควร
เพราะจริงเรื่องมันจางนะคะเรื่องจาง
คนจะนึกไม่ออกว่าตกลงแล้วเป็นเรื่องของใคร
เพราะว่าก็ว่าเรื่องของทหารเกณฑ์ถูกซ้อมมีอยู่เรื่อย
แต่ทีนี้เราคงไม่กลับไปไกลมากนัก
เอาใกล้ๆ ตกลงเมื่อวานนี้เนี่ยยังยืนยันว่า
เป็นครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองโดนแจ้งความเหรอคะ?

ครั้งแรกรู้ตอนโดนจับเลย

เพราะก่อนเขาจับเขาต้องหมายเรียก

ใช่ค่ะคืออยู่คือกำลังไปเสนอเซ็นนะคะ
ก็คือเซ็นอนุมัติเพื่องานด่วนเลย
อยู่เลขากรมก็ท่านก็บอกว่า
ไปทำอะไรมาทำไมตำรวจเรียกตัว
ก็ยังคิดในใจว่าวันนี้เลขากรมแซวแรงไว้นะ
ก็ยังยังไม่คิดอะไรก็บอกว่า
เรียนแทรกนิดเดียวคุณเมย์เป็นข้าราชการ

พนักงานราชการสังกัดกระทรวง
ทำอยู่ที่กรมกิจการเด็กและ เยาวชนค่ะ อ่า
ทีนี้ที่เขาแซวเนี่ยแปลว่าในจังหวะที่
ตำรวจเข้าไปรวบตัวเราเรียนใช้คำนี้ได้ไหมคะ

ลักษณะมันเป็นยังไงคะคือรวบ ตัว คือตอน นั้น

ตอนนั้นคือเราอยู่คนละที่กับตำรวจอยู่ค่ะ

เราไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาคือชุดกับจับกลุ่ม

แล้วเราก็เดินผ่านเขาไปเพราะเราทำงานด่วน
เรากำลังเร่งที่จะไปขอลายเซ็นนาย ปุ๊บอืม
ท่านเลขาก็แซวพูดมาอย่างนี้
เราก็คิดว่าเป็นการแซวเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็บอกยื่นแฟมให้ท่านเซ็นท่านบอกไว้ก่อน
ท่านก็ถามคำถามเดิมปุ๊บ

แล้วปุ๊บก็พอมาเจอชุดเดิมชุดที่เราเดินผ่านเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาเป็นชุดตำรวจจับกลุ่ม
เราก็ถามว่าเราไปทำอะไรไว้
แล้วก็ส่งหมายมาให้เราก็เพื่อแจ้งข้อเก่าหา

เป็นหมายจับจากศาล ค่ะ เป็นหมาย ค่ะ เป็นหมาย จากศาลเลย อืม เขาต้องมีหมายจับเพื่อที่มาจับคุณอยู่แล้วใช่ไหม คะ แต่ดิฉันขอย้ำอีกทีคือก่อนเจอหมายจับเมื่อวานตอนเขาจับคุณเนี่ยคุณไม่เคยได้หมายเรียกจริงๆเหรอใช่ ค่ะ ไม่เคยได้รับเลยค่ะ เขามานอกเครื่องแบบกี่คนคะ แปดคนที่มาเนี่ยตอนที่ตอนที่คุณเมย์เดินผ่านไปรอบแรกเขาเห็นเราไหมว่าเราคือเราคือคนนี้ที่เขาจะมาจับ แปดคนค่ะ เขาเห็นค่ะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเขาคือใคร อ๋อแสดงว่าเขาไม่ได้มาแบบบู๊ใช่ไหมคะไม่ได้มาแบบโหรวบตัว ใส่กุญแจมือไม่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ ก็รู้ว่าเดินผ่านไปก็นั่ง รอก็ตามลำดับคือแจ้ง นายเราใ ห้ นายเราพาตัวมา เอาแต่อย่างไรก็แล้วแต่คนต้องตกใจแน่อยู่ดีโดนจับเนี่ยนะคะ ประสานงาน ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็พี่ๆที่ทำงานก็ลงมา ลงมาดูมามาสังเกตมาถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ได้ปล่อยให้เราไปโรงพักโดยลำพังก็ติดตามมามีนิติกรอะไรอย่างเงี้ยคือก็ดูแลให้ความอำนวยความสะดวกก็คือไปไปด้วยกันกันหมดทั้งหมดอะค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่เราได้รับแจ้งแล้วเราก็เจอ
แบบแล้วเนี่ยนะคะเขาแสดงหมายจับให้เราเห็นแล้วเนี่ยนะคะคือ คุณพรเพลเข้ามาจังหวะไหนคะ
เพราะว่าอาจจะมีการตั้งข้อสังเกตได้เพราะคุณพรเพชรเองก็มีคดีอยู่กับท่าน
ทหารเหมือนกันหน่วยงานนะเป็นลักษณะของหน่วยงาน

มันมีภาพไม่ดีต่อทหารได้นะเรื่องข่าวคุณอะ
คือเมื่อวานก็ปุ๊บมันคิดอะไรไม่ออก
ตอนแรกก็ตั้งสติก่อนอ่านปุ๊บ

เพราะว่าที่บ้านด้วยความที่ว่าที่บ้านเป็นชาวนา
แล้วเราเป็นคนเดินเรื่องมาทั้งหมดเองทุกอย่าง
ที่บ้านไม่มีความรู้แน่นอนเรื่องนี้
สองคือปุ๊บก็ตั้งสติโทรหา
คิดทนายความที่คดีแพ่งที่เป็นคนฟ้องแพ่งเราก็คือ
เราพึ่งจากมูลนิธิประสานวัฒนธรรม

เราขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิประสานวัฒนธรรม

เพราะว่าพี่หน่อยเห็นลงในเฟสว่าอยู่กับพี่เอก

และทนายและทนายของทางหน่วยงานที่เราสังกัดอยู่

แต่เมื่อวานคือทางนิติกรก็ได้คุย

แต่พี่หน่อยเขาทราบรายละเอียดของหนูมาตั้งแต่ต้น
งั้นที่ฉันขอไปขยายความนะคะคุณพรเพลคุณไป
คืออย่างนี้นะคะคือพอเรียกยิ่งเรียกพี่หน่อยเนี่ยมัน

ตามข่าวเนี่ยเคยเป็นนายจ้างกับลูกน้อง

ต้องเรียนตามตรงว่าตอนทำคดีเนี่ยค่ะ

หนูขอความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์ความเมตตาจาก
สภาทนายความมูลนิธิประสานวัฒนธรรม
คณะกรรมการสิทธิ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาคือหนูขอทั่วหมดเลยค่ะ

คือเป็นหนึ่งมูลนิธิที่ให้ความช่วยเหลือ

แล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็ให้ความช่วยเหลือ

ระยะเวลาที่เราฟ้องแพ่งสามปี

แล้วไม่ใช่ว่าสภาธนายความหรือว่าที่อื่นยังทิ้งนะคะ

ใช้คำว่าไม่ได้เคยทำงานร่วมกันมา
คุณไม่เคยอยู่สังกัดมูลนิธิภาษาวัฒนธรรม

แต่ตอนตอนนั้นคุณพรเพลอยู่ที่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพ

ว่าตอนนั้นแต่จริงก็ทำงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่
แล้วก็รับทราบเรื่องกรณีนี้นะคะ
ตอนนั้นอยู่กับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วย ค่ะ
ก็คงต้องขอเอ่ยคุณหมอนิรันดร์เนาะ
ที่เป็นคนช่วยประสานเรื่องการผ่าศพชันสูตรนะคะ
แล้วก็เนื่องจากหน่วยงานต่างๆเหล่านี้
เขาไม่มีทนายความให้ความช่วยเหลือ
แต่หน่วยงานของเราเนี่ยมีทนายความอาสาสมัครนะคะ

เราก็เลยเข้าไปเป็นผู้แทนทางกฎหมายของ ญาติของพลทหาร วิเชียร
ก็คือตั้งแต่ปีห้าสี่ แล้วเมื่อวานนี้ตอนคุณเมย์โดนจับ พรเพ็ญอยู่ไหนคะ ใช่เลยค่ะ
อยู่บนรถตู้กำลังจะเดินทางไปสถานีตำรวจ
สปอเมืองปัตตานีเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันก็เลยเป็นเหตุไงค่ะเพราะเห็นว่าพี่หน่อยอยู่ปัตตานี
นึกว่าอยู่ใกล้กันเพราะว่าเขาจะกำลังจะไปนราธิวาส
ก็เลยบอกพี่หน่อยนั้นช่วยอยู่ปัตตานีแล้วใช่ไหม
ช่วยมา นราธิวาสหน่อย ช่วยมานราธิวาสมาหามาช่วยหนูหน่อยได้ไหม
เราก็บอกถ้าหมายเรียกเนี่ยเหมือนของพี่เนี่ยให้เลื่อนไปก่อนได้ไหม

เราก็เลยตอนนั้นกำลังจะก้าวเท้าเข้าสพอเมืองปัตตานี

เราก็ตัดสินใจทำเรื่องตัวเองก่อนเพราะตอนนั้นมีคนรออยู่นะคะ
ก็เลยโอนสายให้ทนายความอีกท่านหนึ่ง
เพื่อจะประสานงานขอรายละเอียด อื

แต่ถ้าถามว่าอยู่ในพื้นที่ซึ่งจะขอพึ่งพาใช่ไหมคะ

คือเดี๋ยวนะคะฉันจะไม่ขยายความของคุณพรเพลนะคะ

ซึ่งก็ไม่ใช่คดีเล็กนะคะเป็นคดีใหญ่เหมือนกัน
ทีนี้พอโทรหาแล้วเนี่ย
คุณเดินทางเมื่อวานก็คือตลอดทั้งคืนใช่ไหม

ใช่หมายถึงว่าคือดำเนินการเนี่ยคือข้ามคืนเลยใช่ไหมคะ
ไปถึงที่สพซึ่งออกหมายเรา
เนี่ยกี่ทุ่ม ตีหนึ่งได้เนอะ

คือจริงต้องเรียนว่าถ้าสมมุติว่าพี่หน่อยตอบว่าไม่ว่าง
เราก็บอกตรงเลยว่าเราจะหาคนอื่น

คือก็มีอาจารย์ธรรมศาสตร์
แล้วก็เราก็ได้ประสานกรรมการสิทธิ์ก็ประสานมา
เราก็ถาม ทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยพอจะมีใครเดินทางไปกับเรา
เลยบังเอิญเป็นพี่หน่อยอยู่ในพื้นที่แล้วพี่หน่อย
ตกลงมาก่อน ค่ะ ค่ะ สภที่คุณพรเพนไปกับสภที่คุณเมย์ไปนี่มันห่างกันสักกี่กิโลหรือมัน ชั่วโมงครึ่ง อะ นราธิวาสอะไม่เป็นไรค่ะอันนี้ดิฉันแค่ไขข้อสงสัยว่าตก โอ้หนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ ก็ ปัตตานีกับนราธิวาสนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

แล้วถ้าทหารเขาจะสงสัย
เราก็พาให้เชื่อได้ว่าเขาก็น่าจะสงสัยได้ว่า

เรียนย้ำนะคะว่าคนที่แจ้งความดำเนินคดีกับคุณคือทหาร

แล้วคนนี้เป็นหนึ่งในสิบคน
ซึ่งมีรายชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการตายของน้าคุณถูกไหม

และที่ฉันพูดถูกไหมเพราะอ่านจากข่าวเนี่ย
คือยังมีข้อสงสัยสำหรับการเรียกร้องความยุติธรรม

คือประเด็นนะคะคือหนูมองว่าตอนเนี้ยหนูไม่ได้มีปัญหากับกองทัพ
แต่หนูมีปัญหาอยู่แค่กับคนเลวคนเดียวที่สวมชุดเครื่องแบบลายผาง
หนูใช้คำนี้นะคะหนูไม่ได้ใช้ว่าเขาคือทหาร
แต่หนูมองเขาแค่ว่าคนเลวที่ใส่ชุดเครื่องแบบทหาร
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีปัญหาใดกับองค์กร

เพราะว่าหนูศรัทธาในกองทัพหนูเรียนรอดอ

หนูยังคงถ้าไปอ่านข่าวเก่าหนู
หรือว่าได้ดูสัมภาษณ์เก่าหนู
ทุกคนจะเห็นว่าหนูปกป้องกองทัพมาตลอด

ค่ะ เพราะว่าคือเหมือนเหมือนเราเรียนรอด.

เราเราอยากเป็นทหารเราอยากเกิดเป็นผู้ชาย

คือบอกตรงตอนนี้คือน้องชายสมัครเป็นทหารเกณฑ์สองปี

เพราะฉะนั้นชัดเจนว่าคุณไม่มีปัญหากับ

ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะ รักกองทัพด้วยซ้ำเอาพูดตรงๆนะคะ

ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซ้อมน้าคุณจนตาย
ใช่ค่ะทีนี้รู้เรื่องมาก่อนไหมคะว่าเขามีไม่พอใจ
จะแจ้งความมีการแบบเหมือนกับสื่อสารพูดคุยกันมาก่อนไหม
ไม่ทราบค่ะแต่ก็คิดว่าเขาต้องมีประเด็นว่าจะเล่นหมินประมาทเรา
แต่เราก็คิดว่ามันจะต้องมีหมายเรียกเรามาให้เราตั้งตั้งรับ
คือตั้งใจไว้แล้วว่าถ้ามีหมายเรียกมาปุ๊บเนี่ย
จะเดินทางไปที่นู่นเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ก็คือเราจะไปแจ้งความเพิ่มเติมเพื่อที่จะกล่าวหาเขาว่า
มีส่วนร่วมที่ทำให้น้าชายเราเสียชีวิต
แล้วก็ไปพร้อมเอกสารหลักฐานการชี้มูลจากปปท.
แล้วก็เอกสารสอบสวนจากกองทัพบก
แต่ไม่คิดว่าแจ็คพอร์ตมันจะมาอยู่ๆมาจับกลุ่มตัว
เดี๋ยวนะคะคือถ้าฟังจากคุณนี่คือคุณรอเพราะโทษนะคะ
เอาฟังจากคนนอกคือคุณพร้อมที่จะเป็นคดีความกับเขาอยู่แล้วนะ

แล้วที่สำคัญคือเหมือนตั้งหน้าตั้งตารอ รอเอกสารอะไรสักอย่างอะจาก

ใช่ค่ะให้เขามีคือหนูรอหนังสือจากปปทอยู่
ใช่ค่ะหนังสือคือเขาร้องเรียนหลายหลายหน่วยงาน
หลายหน่วยงานนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบณตอนนี้หลังจากคดีแพ่งสิ้นสุดนะคะ

ดังนั้นความเห็นของปปทในการชี้มูลความผิดเนี่ย
เพราะในฐานะประชาชนเนี่ยไม่สามารถฟ้องร้องทหารได้
จะต้องเป็นหน่วยงานอาจจะเป็นอัยการทหารเป็นตำรวจยื่น
ฟ้องไปที่อายการทหารหรือว่าปปทชี้มูล
ก็ต้องเข้าสู่ระบบกลไกของทหาร
ดังนั้นสิ่งที่น้องเขารอเนี่ยก็คือการตัดสินใจ
หรือการมีคำสั่งชี้มูลความผิดของทหาร
ให้ทหารมีความผิดเพื่อที่จะนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เป็นสิ่งที่เขารอคอยอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า
แต่สิ่งที่ได้กลับมากลับกลายเป็นหมายจับที่ทหารนายหนึ่ง
ไปฟ้องตำรวจ แจ้งข้อหาหมิ่นประมาท
และข้อหาพรบคอมพิวเตอร์
ให้เมย์กลับมาเป็นผู้ ต้องหา
ใช่ค่ะ ไม่เดี๋ยวนะคะเอกสารมันไปตกหล่นที่ไหนไหมคะเราได้ตรวจสอบไหม
มีเอกสารไปตกหล่นมันจะพลาดไปได้ยังไงคะ
เมื่อเช้านี้นะคะเช้าตรู่ก็คือทางตำรวจแจ้งว่า

วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สิบหก มกราคม สองพันห้า
ซึ่งระบุว่าส่งไปที่ปฐุมธานี
ปทุมธานี ไม่มีรายละเอียดว่าส่งไปที่ไหน คือ
แต่ แจ้งกับทางทนายว่ามีการเซ็นรับ
ซึ่งเราไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยค่ะ
ยังไงคะใครเซ็นรับคะ เอ่อที่อยู่เดี๋ยวนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เป็นคนอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่ามีหลายที่อยู่คะ
ถ้าเป็นคือที่อยู่ตามบัตรประชาชนเนี่ย
จะเป็นมหาคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ ซึ่งคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์เนี่ยเขาจะรู้จักหนู ค่ะ
ธรรมศาสตร์ ใช่ค่ะอาจารย์ทางอาจารย์แล้วก็บุคลากร

แน่นอนว่าถ้ามีหมายเรียกเนี่ยเขา ต้องโทร ทั้งเฟซทั้งอะไรทุกอย่างน่า จะถึง อะเดี๋ยว
แล้วหมายหมายเรียกเนี่ยตามข้อมูลที่ได้มาเมื่อทำไมได้เมื่อเช้าคะ
ก็เราอยู่ร่วมกันตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสาม
ก็คือตามว่าทำไมเราถึงพลาดหมายเรียกใช่ไหมค

และเป็นห่วงเวลาที่เรารับทราบข้อกล่าวหาครั้งแรก
ดังนั้นทนายจึงมีสิทธิในการซักถามเจ้าหน้าที่ตำรวจในรายละเอียดว่า
ข้อเก่าหาที่มีต่อ ลูกความเราเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้าง
แล้วคำถามแรกก็คือทำไมไม่มีหมายเรียก
ดังนั้นทางตำรวจก็เลยชี้แจงว่ามีครับมีสองหมาย

จังหวัดปทุมธานีโดยไม่มีรายละเอียดว่า ที่ไหน ว่าที่อยู่ ที่ไหน
เราอยู่เรามีที่อยู่ที่ปทุมป่ะคะ เพราะมหาลัยธรร

แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่พักที่หอพักหนูแค่สองที่

ตกหล่นมีไหมตกหล่น จริงมันถ้าจะพลาดมันอาจจะพลาดแค่ครั้งเดียวนะ ไม่มี

ไม่น่าจะมีค่ะเพราะว่าถ้าเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยมั่นใจว่า คณะรู้จักทางคณะจะรู้จัก
แล้วก็อาจารย์ในมหาลัยเนี่ยเขาจะมีเบอร์แล้วก็มีทาง เฟซบุ๊ก
พี่ที่มหาลัยเขาก็มีเบอร์ติดต่อมีอะไรทุกอย่างค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขนาดที่รับเรื่องนะคะแล้วก็ดำเนินมาถึงขนาดที่ว่าเธอโดนจับไปแล้วเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะ มันคงจะต้องมีเรื่องที่มันขึ้นโรงขึ้นศาลกันจริงๆ
คำถามคือว่าคุณเมย์ไปทำอะไร
ทำไมดิฉันจะไม่ใช้คำว่านายทหารนายนั้นนะ
ทำไมผู้ที่ไปแจ้งความถึงแจ้งความนี้ได้
ทั้งทั้งที่คดีที่น้าชายเขาเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นคดีใหญ่อยู่แล้วนะคะ

คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการ ร้องเรียนเดินหน้าเรียกร้องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะคะ
ขอความเป็นธรรมจากที่เขาเสียน้าเขาไปเนี่ยนะคะ

แล้วที่ฉันคุยก่อนเข้ารายการว่าเอ๊ะแพ่งเราตัดทิ้งเลยได้ไหม
เพราะว่าก็มีการเหมือนกับถ้าใช้พูดง่ายคือเจ็ดล้านกว่าบาทที่จ่ายคืนมาให้นั้นเนี่ย
ก็คือเหมือนกับทดแทนแล้วเหมือนกับก็ได้ยินคำขอโทษแล้วซะด้วยซ้ำไป
แต่ในใจหนูเนี่ย คือเมย์ยังรู้สึกว่าแพ่งเนี่ยยังไม่จบเหรอคะ?
สำหรับตัวหนูหนูมองว่ายังไม่จบค่ะ
คือตรงนี้ต้องแยกเป็นกรณีนะคะคือคดีแพ่งเนี่ย
เราฟ้องหน่วยงานต้นสังกัดอันได้แก่กระทรวงกลาโหมจำเลยที่หนึ่ง
กองทัพบกจำเลยที่สองสำนักนายกจำเลยที่สาม

มาแล้วค่ะได้มาตั้งแต่ เมื่อ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด ค่ะ
ซึ่งตามระเบียบแล้วเนี่ยมันกำหนดว่า
ต้นสังกัดที่ชดเชยเงินสินไหมทดแทนเนี่ยจะต้องไล่เงินคืน
จากผู้กระทำความผิดทั้งหมดเนี่ยคืนให้แก่รัฐ
ภายในหนึ่งปีหลังจากชดชดเชยสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหายแล้ว
มันก็คือหนูติดใจตรงนี้ว่าได้มีการไล่ไล่ เบี้ย ตรงเนี้ยเจ็ดไล่ เบี้ย
ล้านตรงนี้คืนกลับมาคืนหลวง แล้วหรือยัง
เพราะว่าเจ็ดล้านนี่มันคือภาษีของประชาชน

ใช่ค่ะคือหนูไม่อยากเอาเปรียบประชาชน
ไม่อยากเอาเปรียบแผ่นดิน

อันนี้ก็เลยในมุมของคุณเมย์ก็เลยรู้สึกว่า
อันนี้ยังไม่จบแต่ถ้าถามว่าในสุดกระบวนการ
ที่ครอบครัวจะได้รับการเยียวยาแล้วหรือยังเรียบร้อย เรียบร้อย
แต่เราแค่ทวงถามว่าแล้วหน่วยงานนั้น
ได้ไปไล่บี้ของคน ที่ก่อเหตุแล้วหรือยังใช่ค่ะ
เพราะนั่นมันภาษีของคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย

ส่วนอาญาค่ะอาญาไปถึงไหนล่ะคะ
อาญาตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของปปทค่ะ
ก็คือรอชี้มูลความผิดแล้วก็ส่งให้อัยการ
ศาลศาลนราธิวาสเอ้ยศาลปัตตานีสั่งฟ้องค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่มูลเหตุที่ว่ามีความล่าช้า
เนื่องจากว่ามันติดในมาตรา หนึ่งห้า
ก็คือความผิดของเจ้าพนักงานรัฐ
ซึ่งต้นเหตุตอนแรกก็คือมันมีหลายส่วนเกี่ยวข้องกัน ค่ะ
ก็ทำให้ต้องโยนกันไปส่งส่งกันไปส่งกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเพราะเท่าที่ดูเนื้อข่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือมันมันมีคำถามมาตลอด
ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมคุณน้าคุณจนเสียชีวิตเนี่ย
มีสิบนาย ทุกยศทุกลำดับนะคะ มีสิบ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ที่มีการทวงถามกันผ่านสื่อเนี่ยคือทำไมแค่เก้าที่โดนข้อหาหนัก
แล้วหนึ่งที่เว้นไว้ที่คุณบอกว่าไม่อยากให้เรียกว่าเขาเป็นทหารซะด้วยซ้ำเนี่ยนะ อะ ใช่ค่ะ
ซึ่งหนึ่งนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยเขา

เขาไม่ยังรับราชการอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังเป็นประเด็นติดใจระหว่างหนูกับ กองทัพอยู่เหมือนกัน

ปปทได้ชี้มูลว่าร้อยโทคนนี้

ประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา แปดสิบสาม
แล้วก็ประมวลกฎหมายของทหารนะคะ
อาญาทหารในมาตรา สามสิบ วรรคสอง

ควรจะพักราชการแต่ร้อยโทเนี่ย
ไม่ไม่พักราชการแล้วหนูก็ได้ทำหนังสือ
ไปที่กองทัพบกก็ปรากฏว่า
ทางทางนั้นก็ได้ตอบว่าโดยโดยอ้าง
บอกว่าพลรอสิบห้าเนี่ย
ผบพลสิบห้าเป็นคนตอบนะคะว่า อืม
พิจารณาแล้วคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
จารณาแล้วว่าไม่มีผลกระทบต่อหน้าที่ราชการ
ความผิดของร้อยโทคนนี้
ไม่มีความผิดต่อหน้าที่ราชการคือ
หนึ่งห้าเจ็ดแปดสาม แล้วก็
ไม่มีความผิดไม่ส่งผลอะไรต่อ หน้าที่ หน้าที่ของ เขาอะค่ะ ต่อการปฏิบัติหน้าราชการ เดี๋ยวนะคะ เก้าอันนี้มีสิบ เก้าเนี่ยโดนอะไร อ่า แต่หนึ่งเนี่ยไม่โดน ค่ะ โดนพักราชการไปหมด แล้ว โดนวิ
ถามว่าทำไมไม่โดนเหมือนอีกเก้า

มาว่า พ่อเขาเป็นพันพันโท อาอาจจะเป็นอีกอีกเหตุผลหนึ่งหรือ เปล่า พ่อ อ่า พลโทพลโทเท่า
เขาเป็นพลโทค่ะ อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า

ใช่ มีคุณพ่อเนี่ยรับราชการสีเดียวกันอยู่

ใช่ค่ะ คือเราก็ได้ถามเราได้ทำหนังสือถามกองทัพ

เหลือเวลาตอนท้ายค่ะที่ฉันต้องถามว่า
อย่างไรก็แล้วแต่คุณจะคล่องใจอย่างไรก็แล้วแต่
คุณไปทำอะไร เขาแจ้งความคุณ คุณ อ่า

คือที่ได้ได้คุยกับทางพนักงานสอบสวนนะคะ

ประมาณว่าหนูใช้เฟซบุ๊คของชื่อ
ชื่อเฟซบุ๊กหนูนาริสลาวันร่วมกับสำนักเพจล่าล่อง

หรือว่าเอารูปครอบครัวเอาประวัติเขามาโพสต์

ด่าทอแล้วก็โพสต์ในเรื่องไม่จริง

ใช่ค่ะ แต่หนูแชร์มาจากเพจล่าล่องใน แชร์ อ่า อ่า
ใช่แต่หนูไม่เคยใช้หยาบคายหรือว่าโพสต์ถึงเขา

หนูไม่เคยทำไม่เคยตัดต่อเขา

เอารูปเขาหรือว่าอะไรมาลง

ตามนี้นะคะคือคุณไม่ได้ตัดต่อภาพ

คือแชร์แชร์ตามที่เขาแชร์กันต่อต่อมา อ่าอ่า

หมดเวลาค่ะที่ฉันไม่เหลือให้คุณพรเพลเลยนะคะ

ดิสเครดิตแต่อย่างน้อยต้นรายการได้บอกแล้ว
ความสัมพันธ์ไม่ได้ มีอย่างที่ เป็นข่าว ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ

วันนี้ต้องขอบคุณจริงค่ะที่มา
อธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ

สวัสดีค่ะ